ร้องได้ มอง

สีทองคลาใด
ยิ่งปวดหัวใจ

เป็นไงคะ
การ์ตูน โล่ง โล่งอกค่ะ

คะ มั่นใจอยู่ค่ะ นี่ไม่เคยร้องมาก่อนเลย

ไม่เคย ฟังอย่างเดียวเหรอแล้ววันนี้
มาร้องครั้งแรกเลยเหรอโอ้คิดว่าได้ไหมค่ะ
ถามอลาแตยังว่าได้ป่ะ

ได้ค่ะ อ่า

การ์ตูนร้องได้

ครับ
ได้

เพลงนี้
ครับเพลงที่ห้า มูลค่าแปดหมื่นบาท
น้องการ์ตูนร้อง
ได้ครับ

ร้องได้
ให้ล้าน

น้องเก่งมากลูก ไม่ใช่ง่าย
ง่ายนะคะ นี่ เป็นการร้องครั้งแรกด้วยนะ
ค่ะน้องก็บอกว่าไม่เคยร้องมาก่อนเลยนะครับเพลงนี้ฟัง
อย่างเดียว ทำได้ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะยินดี
ด้วยนะคะการ์ตูนหอมแก้มคุณยายทีนึง
ชื่นใจ ชื่นใจ มาจ้า เก่งมากเลยนะคะ
คะสมกับที่ทุ่มเทค่ะร้องได้ในเพลงนี้ค่ะ

สัญญา
บ้านทุ่งนะครับชื่อเพลงนี้นะครับศิลปิน

ไงบ้างคะ ดีใจมากเลย
ค่ะทำไมหนูถึงเอาความมั่นใจ
จากไหนทำไมหนูถึงกล้าร้องทั้งที่ไม่
เคยร้องมาก่อนเลย ถ้าไม่กล้าก็ไม่รู้
ถ้าไม่กล้าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะ
ทำได้ไหมต้องใช้ความกล้ามาก
เลยนะคะอันนี้ต้องชื่นชมเลยไปขอปรบ
มือให้อีกทีหนึ่งเลยนะ ทีนี้ได้

คุณยาย อยากซื้อลำโพงเครื่องเสียง
ค่ะ ค่ะ อันนี้ให้คุณยายเหรอ
ยายแดงคะทำไมทำไมต้องซื้อลำโพงและเครื่องเสียง
เพราะว่าช่วงหน้าฝนเราจะไม่
มีรายได้อะไรกันเลย ลิเกก็ไม่เปิดวิก
ใช่ค่ะ ก็เลยอยากได้ลำโพงกับเครื่องเสียง
เพื่อเอาไปทำอะไรคะ เพื่อจะไปเปิดหมวกร้องเพลง

ด้วยนะครับ เคยทำอย่างนี้กันมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะ อันนี้เป็นแนวคิดว่าอยากจะ
อยากจะหาไว้เพื่อ จะหายไว้เพื่อ
ที่เราไม่มีรายได้อะไรกันเลย
คุณยายวันนี้คุณยายดูเหนื่อยเนอะเหนื่อยกว่า
ครั้งที่แล้วเนอะที่มาเนอะทำไมวันนี้ดูเหนื่อยจัง
มันดูเหมือนว่ามันจะเวียเพลีย

คือเหนื่อยมันเพลีย
อยากจะนอนเหมือนจะง่วง
วันนี้คือรู้สึกว่าอ่อนแอค่ะ

สดใสกว่านี้ กลับไปครั้งที่แล้วได้ไปหาคุณหมอบ้างยัง
คะคุณยาย ไปมาแล้วค่ะไปรับยาเดิมค่ะ
ยาที่กระเพาะอาหารหมอให้มาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะแต่ว่าทีนี้ยังไม่ได้ไปตรวจละเอียดแบบที่คุย
กันไว้เนอะ ยังค่ะหมอว่ารอกินยานี่ดูอาการดูก่อน
สักสามสี่รอบค่ะประมาณสัก
เดือนกว่าสองเดือนเนี่ยค่ะเราค่อย
ค่อยถ้ามันไม่ทุเลาก็ต้องมาหาหมอ
แน่หมอบอก ขอให้ปลอดภัยนะคะ
คุณยายนะคะตอนนี้ก็
การ์ตูนเขาก็ทำเต็มที่เลยนะคะเพื่อจะได้เอา
เงินไปรักษากัน งั้นตอนนี้ เหลือตัวช่วยอีก
หนึ่งตัวช่วยกับเพลงหน้ามหัศจรรย์เหลือเกินตั้ง
เป้ากันไว้นะที่หกหมื่นตอนนี้เกิน
มาแล้วค่ะแปดหมื่นแล้วแล้วเพลง
หน้าสวยงามมากตัวเลขสวยงาม
แสนบาท เพลงที่หกแล้วตื่นเต้น
ไหม พร้อมที่จะ ตื่นเต้นค่ะ
ฟังยัง อ่า พร้อมค่ะ
มาถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่
หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท

กันนะ รู้จักเพลงนี้ไหมคะ รู้
จักค่ะ เคยร้องกับเจ้า ก็เคยฮ้องอยู่
หน่อยหน่อย เป็นเพลงชอบน้องตอน

อ่าเป็นเพลงที่เคยร้องตอนน้อยเนาะแต่เดี๋ยวนี้จำบ่ได้แล้ว
พอได้แล้ว เร็วเป็นจรวดเลยทีเดียว มันหลายปีแล้ว
นะครับก็น่าเป็นห่วงนะฮะถ้าเป็นเพลงเร็วเนี่ยโอ
ที่จะผิดพลาดในเรื่องของเนื้อเพลงเนี่ย
ก็มีสูงกว่าเพลงช้านะ ตอนนี้ ได้ฟัง
อินโทรไปแล้วนะครับสำหรับน้องการ์ตูนก็เหมือนเดิมตอน
นี่มีอยู่แล้ว แปดหมื่น บาทเกิน
เป้ามาแล้วสองหมื่นถ้าอยากจะหยุด
ก็รับแปดหมื่นเลยไม่ต้องแข่งต่อ แต่ตัวช่วยยังเหลือ
อยู่อีกหนึ่งตัวที่ใช้ได้ตึกตรองให้ดีนะครับน้อง

ครับ
เอาล่ะ
หนึ่งแสนบาทรออยู่ข้างหน้าค่ะกับหนึ่งตัวช่วย
ตัวช่วยจาก อีซูซูดีแม็กซ์ครับ
ดี ดี ไอ Blue Power เหลืออีก
หนึ่งแผ่นป้ายใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้
ใช้เลย
มาใจเจ้า หูฝาด
ก่อน้องน้องน้องอู้หยัง บ่ใช้
เจ้า ยะอย่างเนาะน้องบอกว่าบอดี้ห้อง
นานแล้วกว่าเจ้า บอกกลัวอันอย่างเลยก่ เจ้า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

น้องการ์ตูนด้วยนะครับขอให้ผ่านเพลงนี้ไปให้ได้นะครับหนึ่งแสนบาท เพลงที่หกครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หกเพลง มาครับ

บ่ได้กำ คงบ่ได้ลำไปเป็นลูกใบ
น้องแต่คนงามมาขอยกอามือไว้
บ่าวเหนือบ่าวใต้อดเอา
บ่ว่าเมืองกรุงบ่ว่าบ้านนอก
บ่าวมาอู้มายอกตัวน้อง
ก็คืนจะบอกอีแม่ จะไปข้าง
เมินกลัวได้เคินเกินละกลายเป็นสาวเท่า
สาวน้อยลำปางหุ่นบางผิวขาว
รออายุถึงเศร้าก่อนอพี่จัน
ถ้าแม่เลิกข่าวฮือมาไวๆนะจ๊ะ
อีน้องเป็นนักมวยนะแต่บาสวกฮือไผ่ถ้า
ป้อใจดีจะฮักจนวันตาย
จะบ่แลใจฮักไผ่ฮักมัน
ปะปอใจขี้จุอย่าหาว่าดุไอเฮย
จะลอกคอตีเขาเลยก่อนข้างเอ้ยเอ้ยพี่จัน นี่ละน้อ
นอละ ร้องได้

ลูกทุ่งสู้ชีวิต